หน้าใสนะคะสำหรับน้องชูดเชิดชนิน
หนุ่มคนนี้เนี่ยบอกว่าบอกเลยนะว่าเป็นนุ่มใหม่แกะกล่องเลยนะคะซีรี
ไม่ทันจะออนแอร์มีกระแสข่าวมาเลยนะจ๊ะ
เพราะใช้ใบเบิกทางของพี่สาวในการทำงานเหมือนอารมณ์แบบว่าใช้เส้นของพี่ไต่เต้าอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า
แถมยังเอาฝีมือการแสดงของหนุ่มชุดเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสาวเชียร์อีกด้วย
งานนี้น้องชูดเขาจะเคลียร์ยังไงไปฟังกันค่ะ
ไม่กดดันครับชุดอยากให้มองก่อนว่าส่วนของเต้เชียร์ก็คือเต้เชียร์ชูดก็คือชูด
เชียร์แสดงดีไม่แปลก ชุดแสดงไม่ดีก็ไม่แปลกเพราะเราคนละคนกันก็ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ครับ
อยากให้มองว่าเราเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่บางทีความสามารถหลายอย่างเราก็อาจจะทำได้ไม่เท่ากัน
แต่ชูก็เชื่อว่าชูทำเต็มที่ครับ จริง ๆ ถามว่าดันไหมไม่ดันครับ แต่ถ้าถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวครับ
ซึ่งถามว่าก็เกี่ยวกับที่เชียร์แต่ว่าที่เชียร์ไม่ได้เข้ามายุ่งแนะนำมีครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นคิดไม่ผิดที่เราไปปรึกษาเขาเขาก็อยู่วงการมาก็นานแล้วนะครับ
เขาก็จะมีแบบเทคนิคของเขามีความคิดของเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
คือไม่ได้ใช้พี่เป็นใบเบิกทางแต่ยอมรับนะว่าพี่เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนค่ะ
เพราะว่าฐานแฟนคลับของคุณเชียร์ก็ส่วนหนึ่งที่เขารักและเอ็นดูหนุ่มชุดอยู่แล้ว
ก็รักเชียร์ด้วยแล้วก็มาเอ็นดูน้องด้วย
ตัวหนุ่มชุดเองเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาวงการบันเทิงได้แป๊บเดียว
ซีรีส์ก็ยังไม่ทันจะออนแอร์เลยนะ
เปิดอกเปิดใจลองดูเขากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเรื่องของฝีไม้ลายมือทางการแสดงเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ชุดจ๊ะบอกเลยว่าเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะพิสูจน์ฝีมือกันเต็มที่
ถ้าใครวิจารณ์อะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะคะ
แต่ดูจากน้องเนี่ยตั้งใจทำงานแน่นอนนะคะ

เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคุณเชียร์เขามีน้องชายหล่อขนาดนี้เนี่ยไม่รู้